ประเทศไทยก็ได้เป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมสุดยอดสภาการเดินทาง และก็การท่องเที่ยวโลกนะครับ
โดยหวังที่จะโชว์ความพร้อมและก็ศักยภาพด้านการท่องเที่ยวของไทย
เพื่อเข้าสู่การเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวของภูมิภาคและของโลก
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณธิตาภาสิริพิพัฒน์ครับ
โชว์จากคณะโจหลุยและการแสดงนาฏศิลป์ไทยชุดชัยตรีโลกจากคณะนาตยบูรพาจัดการแสดงอย่างยิ่งใหญ่โชว์เอกลักษณ์ไทย
พร้อมเสิร์ฟเมนูไทยแท้อย่างผัดไทยส้มตำขนมเบื้องต้อนรับผู้แทนระดับสูงในภาคธุรกิจ
การเดินทางและการท่องเที่ยวและหน่วยงานการท่องเที่ยวทั่วโลกกว่า หนึ่งพันสองร้อย คน ที่เดินทางมาเข้าร่วมการประชุมสุดยอดสภาการเดินทางและท่องเที่ยวโลก
ปีนี้ทั้งหมดจะเข้าร่วมแลกเปลี่ยนความเห็นในหัวข้ออนาคตของธุรกิจท่องเที่ยว ภายใต้บรรยากาศและศิลปะความงามแบบไทย
ซึ่งไทยคาดหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้จะสามารถโชว์ศักยภาพในการจัดงานระดับโลก และเผยแพร่ความเป็นไทยให้กับบุคคลสำคัญได้รู้จัก
คิดว่าเป็นโอกาสอันดีที่ประเทศไทยจะได้แสดงศักยภาพในการที่จะเป็นเจ้าภาพการจัดงานระดับโลกนะครับ
ซึ่งปีนี้ต้องถือว่าประเทศไทยได้รับความสนใจเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่ผ่านมานะครับ
นั้นในแง่ของจำนวนผู้เข้าร่วมการประชุมนะครับในแง่ของวิทยากรที่มารวมทั้งในส่วนของผู้เข้าร่วมประชุมซึ่งเป็นระดับรัฐมนตรีมากกว่าปีที่แล้ว
นายเจอรัล วอลเลซ ประธานสภาการเดินทางและการท่องเที่ยวโลกให้สัมภาษณ์ว่า การท่องเที่ยวสามารถสร้างเศรษฐกิจและยกระดับความเป็นอยู่ของประเทศนั้นๆได้ เนื่องจากเป็นอุตสาหกรรมที่ทรงพลัง
ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้เสนอให้รัฐบาลแต่ละประเทศลดค่าทำวีซ่าและมีขั้นตอนง่ายขึ้นเพื่อสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวระหว่างกัน
พร้อมทั้งแนะนำให้ทุกประเทศเตรียมแผนรับมือเหตุก่อการร้ายที่จะเกิดขึ้นได้ทั่วโลก
สำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของประเทศไทยขยายตัวอย่างต่อเนื่องเพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะ
และในปีที่ผ่านมานะคะขยายตัวกว่าร้อยละสิบเอ็ด สร้างรายได้เข้าประเทศไม่ต่ำกว่า สอง ล้านล้านบาทนะคะ
ซึ่งประเทศไทยก็คาดหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้จะสามารถผลักดันให้ประเทศไทย
กลายเป็นศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวของภูมิภาคและของโลกค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน